วันนี้รู้ก่อนร้อนหนาวรู้ฝนด้วยแล้วกันนะจากคุณคุปตนัน มาอีกรอบ
โอ้โหตกกันอย่างยาวนานนะครับ
อย่างบ้าคลั่ง โดยเฉพาะตอนเย็น

จากกรุงเทพหลายพื้นที่ภาคตะวันออกตอนนี้ฝนก็ตกเยอะเหมือนกัน
จันทบุรีจังหวัดตราดตกเยอะนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดนครปฐมอะไรอย่างนี้ก็ตกเยอะเหมือนกันนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นอ่านพายุฮาวีนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งพายุที่น่าจับตามอง
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งด้วยกำลังของไต้ฝุ่นอา
กำลังเฮอริเคนระดับที่สี่นะครับ

แล้วก็ตอนนี้กำลังจะวกขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง

ทีนี้เข้าไปลึกแล้วก็ไปไกล

จะสามารถทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
ใครที่จะไปอเมริกาตอนนี้ก็ตรวจสอบกันหน่อย
อันนี้คือภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มฝนกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวอยู่

จะสังเกตว่าถ้าหากดูเมืองไทยดูเมืองไทยดี
กลุ่มก้อนเมฆหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองมีปัจจัยต่างมาส่งผลต่อสภาพอากาศ
เมืองในของเราดูดเอากลุ่มเมฆกลุ่มฝนออกไปค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปในช่วงหลังกลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไป
ฝนในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยจะลดลง
นี่คือซูมมาที่เมืองไทยของเรา

มีกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่บางตาส่วนใหญ่เป็นบริเวณฝั่งตะวันตก
เมฆส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเมฆฝนส่วนใหญ่
ไปอยู่แถวบริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์นะครับ
ตอนนี้ฟิลิปปินส์มีห่อมความกดอากาศต่ำหนึ่งหย่อมเกิดขึ้น
หย่อมนี้เกิดขึ้นจุดเดียวกับที่เกิดพายุฮาโตะ
และมีระนมที่จะเคลื่อนที่ไปกับมีทิศทาง
ไปทิศทางเดียวกับฮาโตะก็คือไปถล่มฮ่องกงซ้ำอีกรอบหนึ่ง

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับการคาดการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าสถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
ฝนบริเวณทางตอนบนยังคง น่าจับตามอง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ถึงแม้ว่าตอนนี้ร่องฝนจะอ่อนกำลังลงไปแล้ว
แต่ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้สีแดง
ยังคงพัดปกคลุมบริเวณพื้นที่ ทะเลอันดามัน
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่อง

กรุงเทพมหานครภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
โดยเฉพาะบริเวณอันดามันตอนกลางคลื่น

แล้วก็มีฝนตกหนักค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่

ตัวนี้อย่างที่บอกเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ

เกิดจุดเดียวกับพายุที่เข้าญี่ปุ่น
เข้าฮ่องกงไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาฮาโตะ

มีทิศทางเคลื่อนที่เข้าฮ่องกงอีกครั้งหนึ่ง

แต่ว่าความรุนแรงเนี่ยอาจจะไม่แรงเท่า
ปัจจัยอะไรที่ทำให้มันไม่รุนแรงเท่า

ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่อ่า

แต่คาดการณ์ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อญี่ปุ่นมากนัก
คือเขาเรียบไปเขาไม่ได้พัดเข้าพื้นที่ชายฝั่ง
การว่าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบเนี่ย
คือบริเวณทางตอนบนแถวซัปโปโรอะไรแบบนี้
ก็ใครที่จะไปก็เดี๋ยวมาตรวจสอบสถานการณ์พายุลูกนี้อีกทีหนึ่งแล้วกัน

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้น
ยังไงช่วงนี้ใครจะเดินทางทั้งไทยเองทั้งต่างประเทศเอง
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูพายุฤดูมรสุม
ก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องด้วย
โดยเฉพาะใครที่จะไปเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงช่วงนี้นะ
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับสำหรับสภาพอากาศในแต่ละเมืองใหญ่ทั่วโลก